เพราะว่าทุกคนต้องมุ่งสมาธิกับเกมนัดสำคัญนัดสุดท้าย
ย้อนไปในช่วงสองนัดที่ผ่านมานะครับ
ที่ทีมชาติไทยสามารถเก็บสามคะแนนได้จากบาเลน

ที่ช่วยกันเล่นจนทำให้ทีมนั้นมีลุ้นเข้ารอบอยู่ครับ
ธีรสินก็บอกว่าถือเป็นช่วงเวลาเลวร้ายเลยนะครับ
หลังจากที่แพ้อินเดียหนึ่งต่อสี่นะครับ

ชนะบาเลนได้ หนึ่งต่อศูนย์ ในเกมเอเชียนคัพ
กัปตันทีมชาติไทยก็บอกว่าเกมแรกที่แพ้อินเดีย หนึ่งสี่ นะครับ
ทำให้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแต่ทุกคนก็เชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในเพื่อนร่วมทีม
แล้วก็ไม่ลืมนะครับเจ้ามุ้ยก็กล่าวขอบคุณแฟนบอลทั้งที่เดินทางไปเชียร์ถึงขอบสนาม
รวมทั้งเชียร์อยู่ที่ประเทศไทยนะครับก็หวังว่าแฟนบอลไทยนะครับจะมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ดึกกันหน่อยติดตามเชียร์ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนก็อยากจะลุ้นให้เราอย่างน้อยมีหนึ่งคะแนน
แต่ว่าสถานการณ์ที่ออกมานะครับแต่ละแต้มจะเป็นอย่างไร
ผลการแข่งขันที่ออกมามันจะสร้างประโยชน์ให้กับทีมไทยอย่างไร
การันตีการเข้ารอบไม่พอมีโอกาสเป็นแชมป์หรือว่าเป็นรองแชมป์กลุ่มได้
กรณีที่อินเดียเนี่ยชนะบาเรนในนัดสุดท้ายนะครับ อันนี้กรณีที่เป็นรองแชมป์
แต่ถ้าเกิดว่าอินเดียไม่ชนะบาเรนเราเป็นแชมป์กลุ่มได้หกคะแนนมีความเป็นไปได้เลย
แต่ถ้าเกิดว่ามักน้อยนะครับเล่นแบบปลอดภัยซึ่งมันก็ยากเหมือนกันนะ
การเอาหนึ่งคะแนนเพื่อมีสี่แต้มนะครับจากการจบรอบแรกเนี่ย
และถ้าเกิดว่าอินเดียไม่ชนะบาเรนไทยจะเป็นรองแชมป์กลุ่มด้วยกันมีสี่คะแนนนะครับ
ซึ่งถ้าอินเดียเกิดชนะเราก็จะมีสามหรือสี่แต้มเนี่ย
ซึ่งต้องไปดูว่าสุดท้ายเราจะมีโอกาสลุ้นในการเป็นที่สามให้ดีที่สุดหรือไม่
ตามสถานการณ์แล้วเนี่ยสี่คะแนนเนี่ยอันดับสามที่ดีสุดเนี่ยแทบจะการันตีเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าบางกลุ่มเนี่ยสี่แต้มจะเป็นรองแชมป์ยังได้เลย
แล้วก็ถ้าเราแพ้มีสามแต้มเท่าเดิมก็ต้องลุ้นให้บาเรนไม่ชนะอินเดีย
เพื่อเป็นที่สามของกลุ่มซึ่งหากเป็นแบบนั้นนะครับก็ต้องลุ้นแบบเหือขึ้นคอเหมือนกัน
ค่อนข้างจะเหนื่อยในหลายทวนาเมนต์ที่ผ่านมา
ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับสี่แต้มน่าจะเป็นสิ่งที่ทีมไทยแล้วก็แฟนบอลน่าจะอุ่นใจที่สุด
นะครับ ก็ถือว่ามีโอกาสนะครับเพราะว่ามีโอกาสได้ดูเกมที่
ยูเออีชนะอินเดียสองต่อศูนย์เกมนั้นต้องบอกว่าอินเดียนั้นเล่นดีกว่า
แต่ว่ายูเออีเฉียบคมในจังหวะสุดท้ายนะครับ ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ
ที่ทีมชาติไทยจะมีคะแนนหรือว่าลุ้นถึงชนะได้นะครับ ย้อนถึงควันหลงการปลด
มิลวานลาเยวัชกันหน่อยนะครับช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับพลตำรวจโทอำนวยนิมโน
โศกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ออกแถลงการผ่านเว็บไซต์สมาคมนะครับ
ชี้แจงการปลดมิลวาลายวัชกุญซือชาวเซอร์เบียออกจากตำแหน่ง
ใจความสำคัญสำคัญนะครับก็คือหลังจบเกมนัดแรกที่แพ้อินเดียหนึ่งต่อสี่
ผลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมนะครับ
นักฟุตบอลแกนหลักเขาบอกว่ามี ห้า คนนะครับ
รวมทั้งทีมงานสตาร์ฟโค้ชประชุมกันจนดึกดื่นนะครับ
เกือบเที่ยงคืนตามเวลาท้องถิ่นก็เกือบตีสามของไทยนะครับ
ก่อนจะได้มติว่าควรจะมี การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างเร่งด่วนนะครับ

อันเป็นที่มาของการแยกทางกับมิโลวาลาเยวัชนะครับ
แน่นอนนะครับตามสุภาษิตที่ว่าเปลี่ยนม้ากลางศึกนะครับ
ซึ่งอันนี้ก็อยู่ในเนื้อหาของบทสัมภาษณ์ของพลตรวจโท
คือสุดท้ายแล้วก็คือเชื่อมั่นในกันและกัน
แม้ว่าตามข่าวจะมีสองกระแสว่าการประชุมในห้องนี้เสียง แตกเอกฉัน
กับมีบางส่วนที่ไม่เห็นด้วยเหมือนกันกับการปลดแบบฟ้าผ่ากลางทวนาเมนต์
ครั้งนี้เนี่ยมันจะค้นพบอะไรบางอย่างที่ถูกที่ถูกทางหรือไม่
แต่ผมก็เน้นย้ำนะครับว่าสุดท้ายมันก็ต้องวางระบบมาตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เยาวชน

วันอังคารถ้าไม่ชัวร์ก็ลางานล่วงหน้าไว้ก่อนก็ได้

แต่จะบอกว่าเราสองคนบอกนะครับเดี๋ยวบริษัทจะไม่ชอบเอา